คุณผู้ชมฮะไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่กันบ้าง
พาคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมาเพราะว่าทีมข่าวของเราปักหลักอยู่ที่นครราชศรีมา
แล้วก็รายงานมาจากหมู่บ้านลำเชิงไกรที่อำเภอเมือง
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างด้วยนะครับ

ถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนั้นจะลดระดับลงกว่าสองเมตรแล้ว
แต่หมู่บ้านที่น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมครับคือหมู่บ้านลำเชิงไกลที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
พื้นที่แห่งนี้อยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำประมาณสามสิบกิโลเมตร
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมครับทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านต้องอบพยพออกจากพื้นที่นะครับ
เนื่องจากว่าอะไรคุณผู้ชมดูภาพตามหลังผมนี้นะฮะ
บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ด้านข้างของผมตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ถูกน้ำท่วมบางหลังนั้นน้ำท่วมมิดหลังคาเรือนนะครับ
รวมไปถึงบางหลังนั้นน้ำท่วมอยู่อาศัยบริเวณชั้นหนึ่งไม่ได้เลย
ต้องอบพยพกันไปอยู่ชั้นสองอย่างพี่ผู้หญิงคนนั้นกับน้องผู้ชายที่อยู่บนบ้านหลังนี้นะฮะ
น้องบอกว่ายังไม่อยากที่จะอบพยพออกไปนะครับ
จากว่าก็ยังคงเป็นห่วงบ้านเรือนอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการที่จะเข้ามาช่วยเหลือโดยมีการนำข้าวมีอาหารมาแล้วบางส่วนนะครับ
ชาวบ้านบอกกับผมนะครับว่าน้ำนั้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณหนึ่งถึงสองทุ่ม
โดยแต่ละคนทุกหลังคาเรือนั้นไม่สามารถที่จะอบพยพออกไปได้เลย

บ้านหลังด้านหลังคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาค่อยแพนภาพพาไปดูนะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตรงนู้นมีชาวบ้านอยู่ระหว่างการที่จะเดินที่จะเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะ
ตรงนั้นเนี่ยเกือบจะมิดหัวแล้วคุณผู้ชมครับ
ทางคุณลุงนั้นต้องถือข้าวที่ทางการนั้นนำมาแจกเพื่อที่จะกลับบ้านไป
ตลอดเวลาของวันนี้มีการนำเรือท้องแบนเรือยางเรือต่างทั้งภาครัฐทั้งเอกชน
เข้ามาช่วยเหลือในการอบพยพของชาวบ้าน
ระหว่างที่เราเข้ามาสำรวจคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านนับสิบคนที่อยู่บนรถที่จะอบพยพไปที่อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
เขาบอกเล่าให้ผมฟังนะคะว่าปกติแล้วน้ำจะไม่เคยท่วมบ้านเลย
แต่พอมารอบนี้น้ำกลับท่วมสูงมากซึ่งน้ำนั้นไหลมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนประมาณหนึ่งทุ่ม
โดยคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่สามารถที่จะขนย้ายข้าวของออกมาได้เลย
ฟังเสียงชาวบ้านของลำเชิงไกลกันครับ
จะไม่เพิ่มขึ้นไปกว่านี้เพราะว่าน้ำจากที่ท่วมฝั่งนี้ครับมันทะลุข้ามถนนระหว่างโคราชไปนนไทยนะครับมันท่วมไปอีกฝั่งแล้วครับ
มันก็เลยเหมือนว่าไม่มีอะไรมากั้นแล้วน้ำทะลุถึงหาเข้าหากันได้
เหรอครับผมตั้งแต่เมื่อคืนที่เรามาเนี่ยเราอบพยพคนไปได้กี่
รอบแล้วครับพี่เนี่ย ของผมมาช่วยเมื่อเช้าครับ ออกไปหลายรอบแล้วครับเพราะว่ามาช่วยชาวบ้านคน
นี่คือพี่อาสาสมัครที่เข้ามาช่วยเหลือนะคุณ
คุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูด้านข้างของผมด้านซ้ายมือฮะ
โอ้โหปริมาณน้ำเยอะทีเดียวคุณผู้ชมครับที่ยังท่วมขังหมู่บ้านนี้อยู่
ก่อนหน้านี้ผมไปสำรวจที่ประตูระบายน้ำที่เกิดปัญหาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ระดับน้ำในอ่างลำเชียงไกรนั้นลดลงแล้วประมาณสองเมตรกว่า
โดยสามารถเห็นคันดินที่กั้นน้ำก่อนถึงประตูระบายน้ำได้อย่างชัดเจน
ซึ่งหากเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้น้ำแทบจะมิดคันดินคุณผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าตอนนี้น้ำลดลงไปมากแล้ว
โดยน้ำในอ่างนั้นเหลือเพียงยี่สิบแปดขออภัยครับ
ยี่สิบสองจุดแปด ล้านลูกบาทเมตรหรือประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างที่รับไหว
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เกิดปัญหาคุณผู้ชมครับน้ำในอ่างมีปริมาณความจุถึงหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าลดลงไปเกินครึ่งหนึ่งแล้ว ตลอดทั้งวันของวันนี้เจ้าหน้าที่กรมชลประทานพร้อมผู้รับเหมา
เอาเครื่องจักรกลหนักและอุปกรณ์ซ่อมแซมสรรเขื่อนมาซ่อมแซมบริเวณข้างประตูระบายน้ำจนสำเร็จนะครับ
ซึ่งแผนของวันนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งปูแผ่นเหล็กด้านบนของประตูระบายน้ำ
เพื่อให้รถจักรกลหนักนั้นสามารถขับขึ้นไปประตูระบายน้ำได้เพื่อจะวางบิ๊กแบ็คจำนวน หนึ่งพัน ลูก
สรรเขื่อนฝั่งขวาที่เกิดปัญหาเพื่อควบคุมทิศทางน้ำซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้น้ำไหลลงอ่างเข้าสู่หมู่บ้านอ่างที่จะได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
ถึงแม้ว่าจะลดลงและเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับแต่หลังจากนี้หมู่บ้านที่อยู่ท้ายอ่าง
อย่างเช่นหมู่บ้านลำเชิงไกลเองรวมไปถึงหมู่บ้านอื่นเอง
ตอนนี้ค่อนข้างหนักหน่วงและยังไม่สามารถไว้ใจในสถานการณ์ได้
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบ้านลำเชิงไกลจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ครับขอบคุณคุณภูริพัฒน์แล้วก็ทีมข่าวด้วยนะฮะ
ส่วนคืบหน้าแล้วก็อัปเดตเรื่องของน้ำท่วม
ถ้าเรามีรายงานมาเราจะให้คุณผู้ชมได้รับฟังการรายงานสด